สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐนะคะ สวัสดีค่ะ
เย็นวันนี้พบกับคุณพลอยพิมรจิตและดิฉันใบตองรัชตะวันค่ะ
ข่าวแรกของเราในวันนี้นะคะคุณผู้ชมมาเริ่มต้นกันที่ตั๊กบงกฎนะคะ
กับโครงการเก้าคนละเก้า มีดราม่าตามมาติดๆให้เราได้ติดตามกันอีกแล้วนะคะ ค่ะ
คือก่อนหน้านี้เนี่ยสาวตั๊กเขาลงไปวิ่งในกิจกรรมเก้าคนละเก้า
แล้วยังร่วมบริจาคเงินสมทบให้อีกเป็นเงินจำนวนสูงถึงหนึ่งล้านบาท
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณผู้ชมคะก็ไม่วายมีกระแสข่าวเมาส์ข่าวลือออกมาว่า
ซึ่งส่วนตัวไม่อยากจะเก็บคำวิจารณ์นี้มาใส่ใจ
เพราะสิ่งที่ทำในครั้งนี้มาจากความตั้งใจที่ดีของตัวเธอนั่นเองค่ะ

แล้วก็ก่อนเราแต่งงานเราก็มีงานทำเนอะ

แค่รู้สึกว่าแบบอยากให้คนคิดที่ดีให้คนคิดดีกว่านี้หน่อย
เพราะว่าถ้าคิดดีมันก็จะดีอะไรอย่างนี้ค่ะ
เราว่าคนทำดี
จริงก็อยากแนะนำว่าเออแบบอนุโมทนาบุญไปกับเรา
กับคนที่เขาทำก็ดีนะคะ

เพราะบุญได้จากการอนุโมทนาบุญนะอะไร
ตั๊กบริจาคเสร็จตั๊กก็ป้าเตนนะคะ

บอกว่าให้กวดน้ำให้แม่

บอกว่าเออแม่หนูเอาเงินแม่

นี่ก็เป็นความตั้งใจที่ดีนะคะคุณผู้ชม

ว่าเขาจะบริจาคเท่าไหร่เอาเงินมาจากใคร
แต่ให้มองที่วัตถุประสงค์ในการบริจาคจะดีกว่า

มันนำไปสู่โรงพยาบาล สิบเอ็ด โรงพยาบาลทั่วประเทศทั้งนั้น

อยู่ที่โรงพยาบาลเลยไม่อยากให้คนอื่นเนี่ย

จริงแล้วคนที่อยู่โรงพยาบาลจะรู้เลยนะคะ

แล้วมันเกิดขึ้นในทุกวันมันเดือดร้อนนะ